จากเรื่องอารมณ์ดีมาดู เครียดๆบนโลกโซเชียลบ้าง ค่ะ อืม
เพราะว่าเขามีแฟนเพจชื่อดังเนี่ย
เข้ามาล่อลวงหญิงสาวชาวไทยมีการแอบถ่ายคลิปวิดีโออนาจาร

ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ โลกออนไลน์ได้แห่แชร์ข้อความเตือนภัย

ตอนนี้เนี่ยท่องเที่ยวไปยังประเทศต่างๆในแถบเอเชีย
ทั้งจีนเกาหลีใต้ฮ่องกงญี่ปุ่น
แล้วก็ล่าสุดนะคะได้เดินทางมายังประเทศไทยค่ะ

โดยใช้วิธีเข้าไปพูดคุยชวนไปเที่ยวตามที่ต่าง
ก่อนจะลงเอยด้วยการหลับนอนกัน
แต่ระหว่างนั้นก็จะซ่อนกล้องแอบถ่ายภาพหญิงสาวเอาไว้
แล้วนำไปตัดต่อเป็นคลิปวิดีโอ

เผยแพร่ทางเว็บไซต์ส่วนตัวนะคะ

ซึ่งหลังจากเรื่องนี้แพร่สะพัดออกไปเนี่ย
ก็พากันเอาผู้คนตื่นตระหนกกันเลยนะคะ

ขณะที่บางรายก็ไม่เชื่อพยายามหาหลักฐาน
แต่ก็ยังไม่พบคลิปอาณาจารย์ตามที่กล่าวถึงนะคะ

นายเดวิดนะคะก็ได้โพสต์คลิปชี้แจงตอบโต้ชาวเน็ต
ถึงคลิปที่ถูกกล่าวหาว่าล่อลวงหญิงสาวค่ะ
บอกว่าแท้จริงแล้วหญิงในคลิปคือแฟนสาวชาวอเมริกันของตัวเอง
ไม่ใช่ผู้หญิงเอเชียที่ล่อลวงมานะคะ
อันนี้ที่ขึ้นอยู่เนี่ยเป็นหน้าตัวอย่างของเว็บไซต์ส่วนตัว
ที่เขาจะบอกว่าต้องเสียค่าเข้าชมนะคะ
นายเดวิดบอกว่าเว็บไซต์นี้เนี่ย
เนื้อหาในเว็บจริงแล้วเป็นเพียงบทความท่องเที่ยว
แม้คลิปประกอบบทความจะมีภาพหน้าปกในทางวาบหวิว
แต่ก็เป็นการที่จัดฉากขึ้นมานะคะ
เป็นเพียงเทคนิคนำเสนอเพื่อกระตุ้นให้ผู้ชมเนี่ย
รู้สึกอยากจะอยากรู้แล้วก็อยากจะคลิกเข้าไปชมคลิปมากยิ่งขึ้นนะคะ
ยังไงก็ตามทีมข่าวได้สอบถามไปยังหญิงสาวผู้เสียหายรายหนึ่ง
เปิดเผยว่าเธอได้พูดคุยกับกลุ่มเพื่อนที่มีแฟนเป็นฝรั่ง
เรื่องของนายเดวิดเป็นประเด็นขึ้นมา
ก่อนจะถูกนายเดวิดนำภาพถ่ายของเธอ
ไปส่งให้ชายอีกรายนึงนะคะ

ซึ่งขณะนี้กำลังรวบรวมหลักฐานจากผู้เสียหายคนอื่น
ทั้งคลิปที่นายเดวิดเชิญชวนผู้หญิง
แล้วก็ข้อความจากแชทไลน์ขณะโชว์อนาจาร
เพื่อนำไปแจ้งความกับกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทภายในวันนี้ค่ะ
สำหรับนายเดวิดนะคะโด่งดังมาจาก Channel YouTube
แล้วก็เป็นเจ้าของเว็บไซต์เผยแพร่คู่มือท่องเที่ยว
และเทคนิคการจีบสาวออนไลน์

เปิดเผยว่าเทคนิคที่ทำให้กลายเป็นคนดังเนี่ย
คือการสร้างข่าวเช้า เน้นเรื่องเพศ
จนกลายเป็นกระแสสังคมมีผู้คนหลงเชื่อนะคะ
แล้วก็พูดถึงโดยที่บอกว่าวิธีง่ายแบบนี้

อย่างคลิปที่จัดฉากขึ้นขณะแย่งแฟนสาวจากหนุ่มฮ่องกง
ทั้งที่ชายหญิงในคลิปเป็นแค่นักแสดงนะคะ
แต่ว่าสื่อฮ่องกงก็เลือกคลิปไปนำเสนอกลายเป็นคลิปดัง
ยอดวิวสูงถึง หกแสนสามหมื่น ครั้ง
แต่ว่าเข้าไปดูในแต่ละคลิปเนี่ยมีหลายคลิปเหมือนกัน ค่ะ
อย่างเช่นไม่กดคนกดไม่ชอบเนี่ยพันครั้ง
คนกดชอบอยู่ สามร้อย ครั้งอะไรประมาณนี้
แต่เขาอยากทำเรื่องไม่ดีเพื่อให้ดังอย่างนี้เหรอ?
คือเข้าไปคนไปดูจริงแต่ว่า
ไม่ยั่งยืนการเติบโตแบบนี้

เข้าไปดูใน channel เนี่ยก็จะมีเนื้อหาที่คล้ายๆนี่แหละ ค่ะ

ใช่ เขาจะได้ไม่ต้อง ตามที่เขาต้องการนึกออก ไม่ดังตามที่
แต่ว่าคือแบบล่าสุดเนี่ยพอไปดูเขาแบบพูดถึงแบบ

ใช่แบบว่าคนไทยมาพูดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่ากัน อ๋อ